มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะขณะที่ขับรถกลับจากกรุงเทพมหานครจะกลับไปที่สระบุรีนะ
มันเป็นถนนใหญ่สายเอเชียนะในขณะที่ขับอยู่ค่ะจู่มีแขกไม่ได้รับเชิญ
โผล่มาจากช่องแอร์เป็นแบบเนี้ย มันเป็นงูค่ะ โอ้โห มายังไงล่ะ
นั่นสิมันมายังไงแล้วโผล่เข้ามาทางช่องแอร์แบบนี้เธอบอกว่าโอ้โหตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องรถสิบล้อที่มันอยู่บนถนนเอเชีย
ไม่ได้คิดถึงรถคันหลังเลยคือไม่ได้คิดอะไรเลยคิดแต่ว่ามันมายังไงแล้วมันจะฉกฉันไหมฉันจะเจ็บไหม
เบรกเลยกระทันหันเลย โอ้โหเกิดความโกลหนขึ้นบนท้องถนนนะคะเพราะว่ารถสิบล้อตามหลังมาค่ะ ครับ
แตรลั่นสนั่นเลยแต่เอาเรื่องของอุบัติเหตุไม่ได้เกิดอุบัติเหตุใดเกิดขึ้นนะคะแต่เนี่ยค่ะ
มันมีเนี่ยเจ้าเพื่อนตัวน้อยเนี่ยร่วมโลกตัวนี้ค่ะเป็นงูโผล่ออกมาทางช่องแอร์นะคะ
เธอบอกว่าเธอเอาเธอถ่ายรูปไว้นะแล้วก็เอามาโพสต์ลงในโลกออนไลน์ค่ะ
เดินทางคนเดียวระวังกันนะคะขณะขับรถกลับสระบุรีงูเลื้อยออกจากช่องแอร์
สติกระเจิงเลยตอนนี้งูยังนอนอยู่ในห้องแอร์ไม่ยอมออกไปไหนเลยเธอบอกแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับเจ้าของรถคันนี้นะคะที่ไปเจอกับเจ้างูน้อย
นางสาวจารุเนศแย้มสินค่ะน้องฟาอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
เธอเป็นชาวจังหวัดอ่างทองค่ะเธอก็บอกว่าขับรถคันนี้มานะ
หมายเลขทะเบียน สามเก้าศูนย์สี่ ปทุมธานี มาเพื่อให้ช่างทำการรื้อเพื่อหางูตัวนี้
ทีมข่าวของเราติดต่อเธอก่อนล่วงหน้านะคะแล้วก็เธอบอกว่ามันงูมันยังอยู่ในรถเลย
เธอก็เลยนี่แหละค่ะพูดคุยแล้วก็ได้ข้อมูลว่าจะไปเอางูออกก็
เราก็เลยตามไป น้องฟ้าเล่าให้ฟังว่าช่วงที่เห็นงูโผล่ออกมาจากช่องแอร์
รับว่าตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยจอดรถกลางถนน
เปิดไฟขอทางก่อนจะกระโดดข้ามมานั่งอีกฝั่งแล้วก็ออกมาจากรถ
ยกมือไหว้ขอโทษรถบรรทุกสิบล้อแล้วก็รถที่ขับตามมาด้านหลังด้วย
เอาฟังเธอเล่าหน่อยค่ะช่วงที่เกิดเหตุการณ์เป็นแบบไหน

ใช่ไหมคะก็หันไปหยิบโทรศัพท์มาดู แล้วก็ เหมือนตาเราไว
เห็นอะไรมันออกมาตรงนี้ก็ ก็วางโทรศัพท์แล้วบอกงูมันมาใกล้จะถึงแขนหนู
แล้วอะค่ะหนูก็เลย ตบไปผมับ
มองข้างหลังรถอะคือมีสิบล้อตาม ก็คือตกไฟทำอะ
แล้วก็เข้าเกียร์ฟรีเลยแล้วก็จอดดึงเบรกมือก็โดดไปตั้งฝั่งนู้น
น้องก็แบบชูคอมาแบบเหมือนทักทายแหละหนูก็ไปนั่งฝั่งนู้นเสร็จทำอะไรไม่ได้ก็หยิบโทรศัพท์ มาเอื้อมถ่ายก่อนก็เห็นมอเตอร์ไซค์อะค่ะขับรถมาก็เลยโบกให้เขาช่วยบอกว่างูมันอยู่ในรถก็มาเปิดให้เขาดู มันก็
ศูนย์รถยนต์ที่เธอขับเข้าไปให้ช่างหางูตัวนี้
เขาบอกใช้ช่างตั้งสามคนนะหรืออุปกรณ์ทุกอย่างเลยออกจากรถ
ทำตั้งแต่เช้าเลยแปดโมงครึ่งนู้นเสร็จอีกทีสี่โมงครึ่งค่ะ
บ่ายเลยทำไปหลายชั่วโมงเลยตามหางูแต่สรุปสุดท้ายตามไม่เจอ
และช่างก็ยืนยันว่าผมรื้อทุกเนี่ยรื้อขนาดนี้รื้อทุกซอกทุกมุมแล้ว
ตอนนี้ไม่มีสัตว์ชนิดใดอยู่ในรถแล้วงูก็ไม่อยู่สัตว์ชนิดอื่นก็ไม่น่ามี
ไปไหนแล้วอะ นั่นสิมันไปไหนแล้วอะส่วนสาเหตุที่งูมันเข้าไปในรถ
ช่างบอกว่างูมันน่าจะตามหนูเข้ามานะเพราะว่ามีรอยกัดแทะอุปกรณ์สายไฟ
ขาดไปหลายเส้นงูมันอาจจะเลื้อยตาม ฝากไว้รถคันนี้ทะเบียนสามเก้า
ศูนย์สี่นะครับ ค่ะ เมื่อกี้ชัดเจนมาก ชัดเจนมากนะ